วันนี้ข่าวร้อนเยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ

แชทร้อนแชร์กันให้ว่อนเลยนะฮะ
และกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่บอกว่า
มีทหารคนหนึ่งที่อยู่ในศูนย์กักตัว
แชทไปหาผู้หญิงที่ถูกกักตัว
เพราะผู้หญิงคนนี้เดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
ก็ต้องถูกกักตัวอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้สิบสี่วันใช่ไหมฮะ
แต่ปรากฏว่ามีคนที่ดูแลศูนย์เนี่ย
แชทมาหาทักนะคนสวยอะไรแบบนี้
แล้วก็พูดตรงเหมือนแบบโอ้โห

ใช่แล้วคือบอกว่าขอมีเพศสัมพันธ์

คือเธอก็ทนไม่ไหวนะจนท้ายที่สุดนี่ไง
เธอก็เขียนข้อความไปเลยบอกว่าจะพูดอะไรต้องระวังหน่อย

ใช่นะฮะนี่กลายเป็นประเด็นร้อนนะฮะ
ในโลกโซเชียลรวมถึงในศูนย์
เจ้าหน้าที่คนไหนที่มีพฤติกรรม
ในการที่จะขอผู้ที่ถูกกักตัวมีเพศสัมพันธ์ด้วยนะฮะ
อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันทั้งในฝั่งของกอรมนนะครับ
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นผู้ที่ดูแลด้านความมั่นคง
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเป็นข่าวออกมาว่าแชทเนี่ย
ผู้ชายที่เริ่มต้นแชทเป็นทหาร
ทีนี้ฮะฐานก็เลยต้องตรวจสอบกันเองด้วยนะครับ
และทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
ก็ตอนนี้นั่งไม่อยู่ฮะเบาะร้อน ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย ใช่
ดูทางฝั่งของกอรมนกันก่อนนะครับ
ซึ่งพันเอกวัชรกรอ้นเงินรองโฆษกกอรมน.
ภาคสี่ส่วนหน้าได้แถลงข่าวยืนยัน
ผลการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีหญิงสาว
ที่อยู่ในศูนย์กักตัวของรัฐที่อำเภอบรือสอ
จังหวัดนาราธิวาสนะครับถูกเจ้าหน้าที่ของศูนย์
ชักชวนให้มีเพศสัมพันธ์ส่งแชทส่งข้อความมาแบบนี้
โดยทางด้านของรองโฆษกกอรมนภสี่ส่วนหน้าเนี่ย
ก็ชี้แจงเป็นข้อเลยนะฮะ
จากการตรวจสอบข้อที่จริงพบว่าผู้ที่ถูกคุกคาม
เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากการทำงานที่ประเทศมาเลเซีย
ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่นอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วก็เข้ารับการกักตัวภายในศูนย์กักกันตัว
ของทางอำเภอรือสอจังหวัดนาราธิวาสในเฟส๒
ซึ่งมีจำนวนผู้ถูกกักตัวจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับ
ก่อนที่จะเตรียมถูกส่งตัวกลับภูมิลำเนาตามมาตรการของสาธารณสุข
สำหรับการสนทนาข้อความเชิงชู้สาวดังกล่าว
แล้วก็ใช้รูปของอาสาสมัครทหารพรานปฐมพงศ์พรมศรีสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด
ขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ หน่วยจึงได้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
จากผลการสอบเจ้าตัวให้การปฏิเสธว่าไม่เคยรู้จัก
พบว่าเจ้าตัวก็ไม่เคยเข้าใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวจริง
ซึ่งถ้ามีการใช้จริงในระบบก็จะยังคงบันทึก
ประวัติข้อมูลการใช้ดังกล่าวได้อยู่ สืบค้นได้อยู่ ใช่
ปัจจุบันเจ้าตัวได้ไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพเจาะไอร้องเพื่อเป็นหลักฐานแล้วนะครับ
ข้อสามอันนี้แอปพลิเคชันบาดูเป็นแอปในลักษณะหาคู่
ซึ่งสามารถใช้รูปใครก็ได้มาเป็นรูปโปรไฟล์
เพื่อพูดคุยโดยไม่เห็นหน้าไม่เหมือนลักษณะของการแชทผ่านวีดีโอคอร์
อันนั้นจะเห็นหน้าชัดเจนนะครับ
และทีนี้ฮะทางกอรมนภาคสี่ส่วนหน้ารู้สึกเห็นใจและเข้าใจความรู้สึกของผู้ที่ถูกคุกคามเป็นอย่างดี
ภายหลังการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้ว
พบว่าผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวเป็นกำลังพลของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ก็จะมีการลงโทษทางวินัยและทางอาญาทหารขั้นเด็ดขาดโดยไม่มีข้อยกเว้น
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแม่ทัพภาคที่สี่ได้มีนโยบายกวดขันวินัยกำลังพลมาอย่างต่อเนื่อง
โดยใช้ยุทธศาสตร์คนดีคัดเลือกผู้ที่มาปฏิบัติงานแล้วก็มีกฎเหล็กต่างด้วย
อ้าวฟังเสียงพันเอกวัชระกรอ้นเงินหน่อยฮะ
พบว่า ไม่มีประวัติในการใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวจริงนะครับซึ่ง
ถ้ามีการใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวจริงนะครับ ในระบบจะยังคงมีประวัติข้อมูลเดิมอยู่
ทางกองทัพบอกว่าไม่ได้ช่วยเหลือกันเองนะ
เพราะว่าถ้าพบใครกระทำผิดในทุกกรณีก็จะไม่ปกป้องโดยเฉพาะกรณีชู้สาวอะไรแบบนี้นะ
แต่เอาจริงนะพูดถึงตัวแอปตัวนี้คุณผู้ชม
มันไม่จำเป็นต้องมีเบอร์โทรหรือมันไม่จำเป็นต้องมีชื่อของกันและกันไง
เพราะว่ามันเป็นการหาคู่ในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีแอปนี้โหลดเก็บไว้
แล้วในรัศมีเขาก็จะบอกว่ากี่กิโลเมตรเนี่ย
มันก็จะหาคนที่มีแอปนี้เหมือนกัน
ดังนั้นทางฝั่งผู้เสียหายที่เดินทางกลับมาจากมาเลเซีย

แต่อย่างที่บอกแหละว่าคนที่เข้ามาคุย
มันก็เป็นใครก็ได้เอารูปมาขึ้นโปรไฟล์ไง
ใช้รูปใครมาปลอมก็ได้นะจะแกล้งตั้งชื่อเป็นชื่ออะไรก็ได้
แล้วก็แค่คุยกันแล้วถ้าคุยถูกอกถูกใจ
ค่อยไปเจอกันอะไรก็ว่าไปนะฮะเป็นเหมือนแอปหาคู่เนี่ยนะครับ
แล้วก็ทางกอรมนเขาบอกว่า
มักมีการแอบอ้างในลักษณะเช่นนี้
หรือว่าใช้แอปแบบนี้อยู่บ่อยนะครับ
ในส่วนของผู้ที่ถูกอ้างชื่อนะครับ
ก็ผมพูดไปแล้วนะอาสาสมัครทหารพรานปฐมพงศ์เนี่ยก็
ถือว่าไม่มีความผิดนะครับ
เรื่องนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะฮะก็
บอกว่าผู้เสียหายเข้ากักตัว

ก็จะครบกำหนดการกักตัวในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
แล้วก็ศูนย์ดังกล่าวไม่มีทหารและตำรวจเข้ามาดูแล

แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาดูแลเท่านั้นเองนะฮะ